ครับขับรถมามีลูกนั่งคาซีสอยู่นะ ขับไปมืดหน่อยคุณผู้ชมอืม
ไม่ไปด้วยไม่ได้ผมมีลูกด้วยแล้วมาขวางถนนอย่างนี้ได้ยังไง
ผมขับมาเร็วเนี่ย เกือบจะชนแล้วเนี่ยมาเร็วเมื่อกี้เนี่ย
ไปไปกลับบ้าน โอ้ยถ้าชนมาเนี่ยใครจะซวยผมนี่แหละซวย
นี่แหละเขาเกือบซวยคุณผู้ชมถ้าเบรกไม่ทัน
ชนเข้าไปแล้ว อีสานใต้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหน
บุรีรัมย์ แต่มาจากสุรินทร์นะครับ มาจากสุรินทร์แล้วก็มีลูกนั่งมาด้วย ครับ
นั่งในคาซีสอย่างที่บอกไปเบรกตัวโกงเลยอะพี่ชุติพงศ์ครับ
ที่ขับนี่แหละเขาบอกว่าโอ้โหเบรกจนข้าวของในรถกระจัดกระจายอะ
คุณผู้ชมฮะแล้วสองคนนี้มาอยู่กลางถนนขอติดรถกลับไปด้วย
โอ้โหจะกล้าให้ขึ้นเหรอ ไม่กล้า พี่ชุติพงศ์ก็ไม่กล้า
เพราะว่ามีลูกมาด้วยไงเป็นห่วงความปลอดภัย
ทั้งตัวเองทั้งลูกยอมรับว่าตกใจตกใจหนึ่งแล้ว
โมโหด้วยสองถ้าเบรกช้าอีกนิดเดียว
เขาจะกลายเป็นผู้ต้องหาแล้วหรือเปล่า
ถ้าไปชนเนี่ยเนี่ยรถพี่เขา
ขณะที่หนึ่งในคนที่ยืนขวางเมื่อสักครู่เนี่ย

ชื่อคุณเจืออายุห้าสิบสองปียอมรับว่า

ตั้งใจจะโบกรถขอโดยสารกลับบ้าน

แล้วก็ยกมือไหว้ไม่ได้กระโดดขวางแต่อย่างใด